อาจารย์สุขุมครับ พลอากาศเอก
ตั้งแต่เลือกตั้งมาแล้วก็รู้ผลเลือกตั้ง
จนมาถึงวันนี้เนี่ยมีอะไรที่มันผิดจากการคาดการณ์
ยอมรับเลยว่าไอ้วันเลือกตั้งจบนะ ครับ
วันที่สิบสี่พฤษภา มีความสุขที่สุด ก้าวไกลชนะ
คือมองเห็นว่าผลเลือกตั้งออกมาเนี่ยสองร้อยสิบสาม
ประชาชนเห็นตรงกับเราเราเห็นตรงกับประชาชน
ประชาชนส่วนใหญ่เห็นว่ามันน่าจะเปลี่ยนแปลงรัฐบาลได้แล้ว

ใกล้เข้าไปแต่เริ่ม นะ แต่เริ่ม หายใจ นายทรงศักดิ์ส่ง เสริมอุดม ชัย ชอบครับ
ใครครับ หายใจยาว สองร้อยสิบเจ็ด
ก็คือตอน ประธาน สภา นายทวิ วงศ์โตทวิว

ก็ ฝ่าย อันดับสองนี่อยากเรียกอยาก ได้ ประธาน สภาขึ้นมาสองร้อยสิบ แปด พันตำรวจเอก ทวี สอดส่อง

ใช่ไหมตอนนั้นบอกจะเป็นใครนะ
คุณสุชาติตันเจริญ อ่าใช่ นี่คุณผมว่า
ได้คุยกันไหมได้เจอกันบ้างหรือยัง ผม วันวัน ผม ฉันก็ชี้หน้าทันทีเลย
วันที่ไปออก รายการ ของคุณ มดดำ นาย ทวีวงศ์จุล
เขาก็วีดีโอคอลให้คุยกับพ่อเขา
เขา หัวเราะเอิกอัก ก็ สองร้อยยี่สิบสอง นาย
คือ นะครับคนที่ผิดสัญญา
มันไม่ใช่มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับผม
ใครรับปากกับใครก็รับผิดชอบกันเอาเอง
แต่ ความ เป็นความความเป็นจริงนั้นเนี่ยนะครับถ้าไม่มีแต่ ว่าเนี่ยเนี่ย

ถ้าพ่อเขาไม่ยอมถอยอย่างไรพ่อเขาก็ได้
แต่เขาต้องเลิกอาชีพพิธีกร
สุดท้ายก็เป็นอาจารย์วันนอร์คนกลางไป
แล้วก็ก้าวไกลก็ไม่ได้ตามเดิมนะ

จำได้ว่าตอนนั้นไปออกรายการก็บอก มันมันเป็นมันเป็นเกาะ ครับ
มันมันจำเป็นที่จะต้องเป็นของ พักอันดับหนึ่งนะ
คือโดยหลัก เพราะเขายังไม่ได้นายกอะ
อยู่ดีๆว่ามันต้องพิสูจน์ให้เห็นว่า
เขานี่กลุ่มเสียงข้างมากของสภาได้ ครับ

ยังไงต้องเป็นของพรรคก้าวไกล
ซึ่งเป็นตำแหน่งที่ใกล้ความจริงมากที่สุดเลย ครับ
เพราะว่าตำแหน่งนายกยังต้องอาศัยเสียงสว
แต่นี่เฉพาะสสเนี่ยในสามร้อยสิบสอง สิบสองเสียงในขณะนั้นเนี่ย

คือ คงไม่ได้อยู่แล้วเพราะในกฎหมายเขาก็ต้องแยกเอาระหว่างตำแหน่งผู้นำฝ่ายค้านกับตำแหน่ง รองประธานสภาจะเอาอันไหน

เรื่องของหุ้นไอทีวีใช่ไหม
ครับคือความจริงระหว่างรองประธานสภากับผู้นำฝ่ายค้านนะ
ถ้าจะต้องการจะทำงานเอารองประธานสภาเอาไว้
มันจะดีกว่ากันเสียด้วยซ้ำ ก็นั่นสิแค่นี้

จากประธานสภาท่านก็จะมาเป็นผู้นำฝ่ายค้าน
ก็ขึ้นอยู่กับทางพรรคก้าวไกลเขาต้องตัดสินใจ

คือตำแหน่งผู้นำฝ่ายค้านเนี่ย

ไม่มีอะไรอยู่ในฝ่ายบริหารรวม
ไม่เป็นรองประธานสภา พรรคนั้น ไม่ประธานไม่เป็นรัฐมนตรี

หัวหน้าพักที่ไม่มีตำแหน่ง

แต่คุณชวนไม่ได้เป็นหัวหน้าพรรค ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ